เมื่อนางแบบสาวสุดเซ็กซี่
ที่หนุ่มหลายคนบอกว่าโอ้แค่เห็นก็ใจละลายแล้ว
ระถวยแล้วคุณเพ็ญพักพุ่มพวงหรือว่า
ร้อนกระตุกต่อมชายอะไรอย่างนี้นะ

โพสต์ข้อความแฉหนุ่มคนหนึ่งผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวนะฮะ

ก็โอ้โหรู้เลยว่าดุเด็ดเผ็ดร้อนมาก
ระบายความในใจว่าสุดที่จะทนแล้ว
หลังเลิกรากับหนุ่มแบ็คไป
เนื่องจากฝ่ายชายมีคนอื่นแต่กลับถูก
ตามต่อแยว่าร้ายด่าทอลับหลัง

ปล่อยคลิปทำรายชื่อเสียงกันอีกนะครับ
โพสต์ดังกล่าวทำให้กระแสพุ่งตรงไปที่อดีต
นักฟุตบอลทีมชาติแบ็คอาทิตย์ดาวสว่าง
ที่ตอนนี้สังกัดทีมเชียงรายยูไนเต็ด

เพราะว่าแบ็คเคยมีข่าวเฉาพอตัวเลย
โดยเดือนเมษายนปี๕เก้าตกเป็นข่าวเฉา

เข้าแจ้งความที่สพคลองข่อย
อ้างว่าลูกสาวถูกนักฟุตบอลคนดังกล่าว
ล่อลวงไปกระทำอนาจารย์ที่บ้านพัก
ตำรวจก็แจ้งข้อหากระทำอนาจารย์นะครับ
ก่อนที่เจ้าตัวพร้อมทนายความจะเดินทาง
มาเข้าพบตำรวจและปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ลงโทษด้วยการหักเงินเดือน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นานครึ่งปีคุณ
ต่อมาเช้ากันอีกครั้งในปีหกศูนย์
ถูกหญิงสาวรายหนึ่งได้มาลงบันทึกประจำวัน

พร้อมอ้างว่าถูกอดีตแฟนนุ่มที่คบกันมา๓เดือน
โกงเงินไปจำนวนกว่าสองแสนบาท
อกจากนี้ยังมีเหตุการณ์ที่อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย
แท็กชื่อนางสาวแพทย์นับประพานางเอกสาวคนดังเนี่ยนะฮะ
ทำให้หลายคนเข้าใจว่าทั้งคู่คบหาดูใจกันหรือเปล่า
ก่อนที่ผู้จัดการส่วนตัวของคุณแพทย์เนี่ย
จะออกมาปฏิเสธข่าวนี้
นะครับเนี่ยฮะแพทย์นับประพาเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้ก็เป็นข่าวนั่นแหละ ใช่นะครับ
รวมทั้งยังมีเหตุการณ์ที่แบ็คอาทิตย์

กระทั่งนางเอกสาวต้องออกมาตอบโต้ว่า

จะลบรูปภาพออกทั้งหมดนะครับ

แบ็คก็มาปลูกต้นรักลับกับพัก

โดยการทักแชทไปหาและพยายามตามตื้อฝ่ายหญิง
ก่อนจะค่อยเปิดตัวแบบหวานฉ่ำในทุกเทศกาล
วันเกิดวันวาเลนไทยวันครบรอบ
คบหาดูใจกันก็จะเป็นภาพแบบนี้กันนะครับ
กระทั่งมาเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาทั้งคู่

นองว่าความรักของทั้งคู่กำลังมีปัญหา
ฝ่ายชายมักเข้ามาโพสต์เชิงต่อว่า
ฝ่ายหญิงว่านอกใจมีคนอื่น
ซึ่งจากการสอบถามเพื่อนสนิทของพักบันนิเกอร์
ที่เป็นหุ้นส่วนร้านอาหารย่านอาบรี

เมื่อวันเสาร์ที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา
แบ็คได้บุกมาถึงร้านอาหารเลยนะฮะ
แล้วก็มีท่าทีว่าจะมาทำร้ายร่างกายแขกในร้าน
เหตุเพราะหึงหวงพักบันนิเกิล
อีกทั้งดาวเตะจอมเฉายังเคยบุกไปหาพักที่บ้าน สี่ถึงห้า รอบ
พักเองหวั่นกลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดี
ปรึกษาเพื่อนแล้วก็โพสต์ข้อความทั้งหมด
ไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัวเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมานะครับ
ล่าสุดทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา

ก็พบว่าแบ็คมาที่ร้านจริง
แล้วก็สร้างความวุ่นวายที่ร้านจริงนะครับ
แค่เขาพูดแบบคำพูดแล้วก็ฝ่ายนั้นก็เหมือนแบบ
ก็โมโหนิดนึงแต่ว่าเขาก็

เขาพูดเสร็จเขาก็เดินออกไปข้างนอกแค่นั้น

ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊คของเธอนะครับ

และเธอเองก็ตัดสินใจไม่ไปลงบันทึกประจำวัน

เพราะเธอยังเห็นใจอดีตคนรักและอยากให้ตั้งสติ
ทบทวนและกลับมาเป็นคนใหม่ได้อีกครั้ง
เพราะตอนนี้แบ็คเองก็มีแฟนใหม่แล้วนี่
โดยพักยังฝากบอกเพื่อนสนิทผ่านไทยรัฐทีวีด้วยนะครับว่า
ตอนนี้สภาพจิตใจเธอดีขึ้นแล้ว
แล้วก็วอนแบ็คอย่าตามมาที่บ้านอีก

มิติติยภัยรัฐประธานสโมสรเชียงรายยูไนเต็ด
ก็เปิดเผยว่ายังไม่ได้พูดคุยกับแบ็คอาทิตย์เลย
เนื่องจากสโมสรเพิ่งจะเสร็จสิ้นภารกิจในศึกโตโยต้าลีกครับ

แต่กรณีที่เกิดขึ้นกับอาทิตย์
ทางสโมสรไม่เคยนิ่งนอนใจนะ
แล้วก็ที่ผ่านมาก็มีบทลงโทษกับนักเตะไปแล้ว

หากเงินเดือนตามระเบียบสโมสร
ส่วนหากพูดคุยกับนักเตะแล้ว
พบว่าตัวนักเตะได้กระทำผิดจริง
ก็จะมีบทลงโทษนะขั้นเด็ดขาดอย่างแน่นอนนะครับ
รวมถึงจะมีผลต่อการพิจารณาสัญญาฉบับใหม่
ของนักฟุตบอลรายนี้อีกด้วยนะครับ